ส่วนข่าวแรกวันนี้นะคะเริ่มต้นกันที่ความคืบหน้าคดีฆาตกร

ฆ่าแม่ค้าอายุเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าของห้องเช่า
ซึ่งก็คือคอนโดนะคะตายฮาคาห้องพักนี้เลยนะคะ
ห้องพักนี้อยู่ที่ซอยพะหนโยธิน ห้าสิบ
ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาบอกว่าในช่วงของการทำแผนเขาบอกขอโทษขอขมานะคะ
ให้โอกาสเขาหน่อยในการขอขมานะคะ
ซึ่งเขาก็พูดเป็นภาษาไทยบอกว่าขอโทษนะคะ
การทำแผนทั้งหมดลูกชายของผู้เสียชีวิตไปดูด้วยนะคะ
บอกว่าอยากจะไปดูแววตาอยากจะไปดูลักษณะว่า
สรุปแล้วคนคนนี้สำนึกผิดจริงหรือเปล่านะคะ
นี่คือช่วงของการทำแผนนะคะแต่ว่าก็ต้องใส่ลักษณะของหมวกไอ้โม่งสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นฆาตกรเป็นชาวจีนนะคะ
ชื่อว่านายอู๋จัวหมิงอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์นางสาวอารยาทรัพย์สวรรค์
อายุเจ็ดสิบปีในห้องพักซอยพหนโยธินห้าสิบสองค่ะ
ตำรวจสนบางเขนนำตัวไปทำแผนนะคะอยู่ในจุดเกิดเหตุใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะ
นายอูจัวหมิงผู้ต้องหาได้จำลองเหตุการณ์แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังในขณะที่ทำแผนไปด้วยนะคะ
บอกว่าเริ่มจากการนัดให้ผู้ตายเนี่ยมาหาที่ห้องพักค่ะโดยอ้างว่าไฟเสีย
กระทั่งนางสาวอารยาผู้ตายเดินทางมา เอ่ยปากขอเงินหนึ่งแสนบาท
แต่ผู้ตายไม่ให้นะคะโดยให้เหตุผลว่าของเก่าเมื่อสองปีที่แล้ว
ยืมไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาทยังไม่คืนมาขอยืมใหม่เนี่ยจะให้ได้ยังไงนะคะ
จากนั้นก็เกิดการทะเลาะกันค่ะในอูจัวหมิงใช้มือบีบคอนางสาวอารยาจนแน่นิ่งไป
เขาอ้างว่าตอนนั้นไม่ทราบว่า นางสาวอารยาเนี่ยเสียชีวิตไปหรือยัง
แต่เห็นแน่นิ่งไปก็เลยปลดทรัพย์ไปนะคะก็คือสร้อยทองทรัพย์สินต่าง
หลบหนีไปกบดานอยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีค่ะ
ซึ่งภายหลังจากการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ได้ร้องขอตำรวจให้ตัวเองมีโอกาสขอขมาผู้เสียชีวิตนะคะ
โดยกล่าวสั้นว่าขอโทษนะคะ คือจริงๆเขาเป็นคนจีนนะ
เขาพยายามที่จะพูดคำนี้นะขอโทษเนี่ยนะคะนายวีรวิทย์เชื้อสุขสาร
เป็นลูกชายของผู้ตายเนี่ยเปิดเผยว่า พ่อของนายอูจัวหมิงพ่อ

ก็เคยช่วยเหลือเพราะว่าทางพ่อเขาน่าจะรู้จักกับทางคุณแม่ผม
คุณแม่เคยเล่าให้ฟังไหมคะ

เอาที่ทราบก็คือหนึ่งครั้งนะครับเมื่อสองปีก่อนที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ที่เขายืมเงินไปแต่งงานที่ต่างประเทศนะครับ

เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดให้อภัยไปแล้วเขาไปทำกับคนอื่นเนี่ยมันจะยุ่ง

เขายังยังก็เนรคุณแล้วกันถือว่าเนรคุณครับ
เตรียมการมาก่อนนี่คือสิ่งที่ลูกชายเชื่อ
มันแย่แล้วนะไม่บริสุทธิ์ใจเลย
กดครั้งละห้าหมื่นบาทกดไปแปดครั้ง
หมดไปหลายแสนเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนผู้กำกับการสอนอบางเขน
เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้บอกว่าในอูโจหมิง
รับสารภาพบอกว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
ย้ำว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียวนะคะ
ส่วนหลังก่อเหตุหลบหนีไปกบดานที่เกาะสมุย
เพราะว่าต้องการหนีออกจากประเทศโดยใช้เส้นทางทางทะเลค่ะ
เพราะว่าในอูจัวหมิงรู้จักบุคคลในพื้นที่
มีความชำนาญเส้นทางการพาหลบหนีเป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนประเด็นที่มีข้อสงสัยว่าในอูจัวหมิงเนี่ย
เตรียมการมาหรือเปล่าเพราะว่าในภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็เดินไปเดินมาเนี่ยนะคะเชือกที่นายอู๋จัวหมิง
ถือไว้ขณะที่เดินเข้าห้องพัก
คือมันปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
จุดนี้ผู้ต้องหาให้การบอกว่า
อันที่เห็นมันไม่ใช่เชือกแต่เป็นสายไฟ
เพราะเขาซื้อมาเอามาซ่อมเพราะที่ห้องไฟดับ
ค่ะ อันนี้นะ อันนี้คือสายไฟนะ เขาบอกแบบนี้นะคะเนี่ยเนี่ย

ส่วนการก่อเหตุไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อน
แต่ฆ่าเพราะบันดาลโทษะเพราะผู้ตายไม่ให้ยืมเงิน

แต่ว่าอย่างไรก็ตามตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันอัตราโทษสูงนะคะ
ขอให้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตสบายใจได้
ตำรวจบอกแบบนี้แล้วก็พร้อมให้ความเป็นธรรม
เบื้องต้นโดนไปสองข้อหาค่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหารักทรัพย์
และจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษกเก้าโมงพรุ่งนี้ค่ะ